ระวังอัคคีภัยกันด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้ที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่า
เป็นความโชคดีนะคะที่เห็นก่อน
เห็นเปลวไฟของต้นเพลิงก่อน

เพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านยางรถยนต์คุณผู้ชมค่ะ
แล้วต้นเหตุเนี่ยมาจากไฟแชคอันเดียวค่ะ
เพราะว่าถ้าไหม้ร้านนี้ไปคุณผู้ชมฮะ

ใช่ค่ะต้นเพลิงทั้งนั้นเลย คุณผู้ชมค่ะโอ้โห
นี่คือต้องบอกว่าโชคดีจริงนะ
มันเป็นจังหวะที่คือเขาเนี่ยจุดไฟแชคเอาไว้

แต่ปรากฏว่ามันมีเสียงรถวิ่งมาจากทางหน้าบ้าน
เขาก็เลยให้แฟนเนี่ยเอากล้องมาดูหน่อยซิ
จะมาดูมือเอามือถือจะมาดูกล้องวงจรปิด
แล้วพอดูกล้องวงจรปิดเห็นภาพนี้ค่ะ
ประกายไฟเห็นเปลวเพลิงก็เลยดับไฟไว้ได้ทัน
ซึ่งถ้าไม่ได้ดูเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเนี่ยต้นเพลิงเกิดขึ้นแล้วจากไฟแช็กที่วางเอาไว้เนี่ยค่ะ
ถึงได้ดับทันเพราะว่าโอ้โหคุณผู้ชมดูยางรถยนต์ข้างหลัง
ถ้ามันลามไปถึงตรงนั้นแล้วก็นะคะก็ไม่รู้จะเกิดความเสียหายขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะเนี่ย
ก็เลยเป็นจังหวะที่ดับไฟได้ทันนะคะ
คุณโชคค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายยางที่ตำบลกันจูอำเภอบึงสามพันที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
เจ้าของร้านยางร้านนี้ก็คือคุณโชค คือร้านเขาเนี่ยขายยางใหม่รับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
แล้วก็รับซ่อมช่วงล่างก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ค่ะโอ้โหต้นเพลิงอย่างดีเลย
เพราะฉะนั้นนี่ไฟแชคอันเดียวเองนะจากการที่เกิดจากการจุดทูบเทียนบูชาพระแล้ววางทิ้งเอาไว้
วางไว้ในกล่องกระดาษนะคะเนี่ยค่ะมันก็เป็นเรื่องไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นได้